ถามตรงๆ ร่วมกับ Only Camry ยากที่ใครจะตามทัน
สนับสนุนโดย Only Camry ยากที่ใครจะตามทัน
ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด สิงห์คอร์ปอเรชั่น
หิ
พิจารณาพยานหลักฐานและหนังสือร้องขอความเป็นธรรมแล้วเห็นว่า
กรณียังไม่เป็นการฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน
เป็นการกระทำเป็นไปโดยปัจจุบันทันด่วน
ไม่มีการคิดไตร่ตรอง
ทบทวนแล้วจึงตกลงใจไปกระทำความผิด
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะน่าจะเป็นรอบสุดท้ายนะคะ
ที่เราจะได้หยิบคดีนี้ขึ้นมาพูดคุยกันนะคะ
เพราะว่าตอนนี้อยู่ในชั้นอายการใช่ไหมคะ
แล้วก็หลังจากที่เมื่อวานนี้มีการแถลงของทางคณะทำงานของทางอัยการก็
มาเป็นวันนี้และพรุ่งนี้นะคะถ้าเป็นไปตามที่แถลงก็จะมีการยื่นฟ้องตามขั้นตอนตามปกติ
ซึ่งพอขึ้นสู่ชั้นศาลก็จะต้องรอจนกว่าที่ศาลจะมีคำพิพากษาออกมานะคะ
แต่ที่เรารอตามกันมาตลอดเนี่ยเพราะว่าหลังจากที่มีการเล่าเรื่องแล้วก็พูดถึงความหนักอกหนักใจ
หรือความคับข้องใจของทางครอบครัวผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะก็มีหลายเรื่องแล้วพอจบจากตรงนั้นเนี่ย
นึกว่าจะจบแล้วแล้วก็รอเข้าสู่กระบวนการปกติเปล่าก็ยังมีประเด็นมาว่าทางทนายของครอบครัวผู้เสียชีวิตเนี่ย
สุดท้ายแล้วที่เราจะคุยกันกับคนในครอบครัวของผู้เสียชีวิตนะคะ
คนแรกหลานชายอยู่จนกระทั่งวินาทีสุดท้ายของนักเกียรติที่เขาเรียกนะคะ

วันนี้คุณแม่ของนักเกียรติมาในรายการเราด้วย

และอีกหนึ่งคนที่ตอนนั้นเนี่ย มีความกังวลมากนะคะ

เป็นคุณแม่ของเมทัศน์แต่ว่าเป็นพี่สาวของนักเกียรติ
คุณธัญชนกศรีจันทร์สวัสดีทุกท่านค่ะ
สวัสดีครับ ครับ สวัสดีค่ะ
เราไม่เคยเจอกันเลยนะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นเมย์นี่แหละนะ
ที่ทำมาหากินไปด้วย แล้วก็เรื่องคดีไปด้วยนะคะ
ขอคุยกับคุณแม่ก่อนเรียกคุณแม่ตามเป็นคุณแม่นักเกียรตินะคะ นะคะ
คุณแม่นับตั้งแต่ที่เกิดเหตุการณ์
แล้วคุณแม่ก็เป็นผู้ใช้ชื่อในการยื่นขอความเป็นธรรมกับทางอายการ
ตอนนั้นที่ว่าจะเพิ่มข้อหาได้ไหมเนี่ยนะคะ

ตามค่ะ ตาม

ก็เวลาเขาเปิดให้ดูก็ดู แต่ก็ ว่าดูแล้วก็ทำใจไม่ค่อยได้อะ อืม

เมื่อสักครู่นี้เราขออภัยด้วยจริงนะคะที่ใช้ภาพข่าวบางส่วน

คุณแม่คงต้องดูข่าวแหละนะคะเพราะว่ามันเป็นข่าวใหญ่เหมือนกันนะคะ
ที่พอจากตำรวจแล้วมาถึงอายการ
เมื่อวานอายการแถลงละเอียดพอสมควรนะคะ
เอาความรู้สึกเราหลังจากที่ฟัง

ก็เคารพในการตัดสินของของท่านอัยการค่ะ
แต่ว่าเมื่อวานี้ตอนที่มีการแถลง
คุณทันชนกค่ะคุณธัญชนกบ้างค่ะ
ตอนนั้นก็ความรู้สึกล้นมากนะตอนเกิดเหตุการณ์
เพราะว่าพี่ไปที่โรงพยาบาลแล้วก็เห็นสภาพน้องชาย
แต่ถามพี่ว่ายอมรับในการตัดสินของอายการไหม
ยอมรับแต่ในส่วนตัวรู้สึกว่าเสียใจ
แต่เมื่อวานนี้มีคำอธิบายของอายการพอสมควรนะคะ
คืออายการทราบดีว่ามีการขอเพิ่มข้อหานะคะ
แต่เมื่อวานอายการก็พยายามจะอธิบายว่าในข้อกฎหมายเนี่ยมันไปไม่ถึงอย่างไรบ้าง
พี่ก็ยอมรับนะว่าท่านอายการจะตัดสินยังไง
แต่พี่ก็ขอเป็นธรรมในชั้นศาล
พี่หวังว่าศาลท่านจะเมตตาครอบครัวเราให้ความยุติธรรมกับเรา
เมื่อวานได้ดูนั่งดูข่าวอยู่พร้อมกันด้วยหรือเปล่าคะ
ไม่ได้ดูค่ะคือพี่กับลูกชายอยู่คนละที่
เพราะว่าเราทำงานกันคนละที่ค่ะพี่ทำงานกับอาจารย์
มาช่วยลูกชายอีกแรงหนึ่งลูกชายก็ทำขนมปัง
แล้วเมื่อวานเมื่อวาน คุณธัญชนกรู้ข่าวจากเมทัศน์โทรไปบอกหรือว่ายังไงคะ
จากในจากในเฟสค่ะในข่าวในเฟสเลยค่ะ

แล้วเราก็เปิดเฟสอ่านเราก็เลยรู้เลยว่า
ท่านอายการตัดสินคดีฆ่าโดยเจตนา คือเขา
แต่ถามว่าพี่นัทยอมรับในการตัดสินของอายการ
แต่พี่นัทก็หวังว่าในชั้นศาล
ว่าท่านจะมีเมตตาให้ความเป็นธรรมกับเรา

เบื้องต้นก็ทางครอบครัวแล้วผมรู้สึกผิดหวัง
ผิดหวังเป็นอย่างมากที่ ทางอายการพิจารณาแล้ว
เห็นแล้วว่าเป็นการฆ่าโดยเจตนา

ให้เหตุผลเป็นการแบบไม่คิด

ซึ่งซึ่งผมกับทนายแล้วก็ทางครอบครัวก็ยอมรับ
คำวินิจฉัยของท่านอัยการนะครับ ครับ อืม
เมื่อวานได้มีการถกกันทันทีกับทนายอนัญชัยเลยไหมคะ
ว่าเราเอายังไงต่อมีสิทธิ์มีช่องทางยังไงที่จะสู้ต่อไหม

ครับก็คุยกันก็คุยกันว่า ทางทางท่านอัยการเองก็บอกเองว่า

ญาติผู้เสียหายไม่ไม่พึงพอใจในคำวินิจฉัยของทางอัยการ

แต่ผมกับครอบครัวก็ปรึกษากับท่านทนายนะครับ
ท่านทนายให้ความคิดเห็นว่าหนึ่งการที่เราจะไปฟ้องเองเนี่ย

เครื่องมือในที่นี้หมายถึง อำนาจ ในการรวบรวมพยานหลักฐาน นะครับ
รวมถึง ผลนิติเวชเนี่ยซึ่งซึ่งตรงนี้เราไม่มีอำนาจ
แล้วก็มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะยุ่งยาก นะครับ อืม
ก็เลยยึด ยึด สำนวนตามอัยการนะครับ
ฉันค่อยถามแบบนี้นะคะคือเอาอย่างนี้ก่อน
ตอนนี้ความรู้สึกของคุณแม่เนี่ย
คุณแม่ยังยังใจสู้อยู่ไหมในชั้นศาลเพราะ
ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เพิ่มข้อหาอย่างที่คุณแม่ยื่นหนังสือไปนะ
แต่ว่าในแง่ของการตัดสินหรือพยานหลักฐานเนี่ย
ก็ดูจะมัดแน่นคงจะไม่ได้น้อยไปกว่ากัน
คุณแม่ยังใจสู้อยู่ไหมตอนนี้
ก็ขอความเป็นธรรมจากศาลค่ะ
ค่ะก็รอในชั้นศาลนะ

จากที่เมื่อวานนี้อายการมีการแถลงเนี่ยนะคะ
คนที่เป็นผู้ต้องหาเนี่ยมีทั้งหมดเจ็ดคนนะคะ
คนโดนเหมือนกันสองข้อหาก็คือ
ร่วมกันฆ่าคนโดยเจตนาแล้วก็ร่วมกันพกพาอาวุธนะคะ
ในขณะที่ในเจ็ดนั้นจะมีสี่ที่เพิ่มข้อหาบุกรุกไปนะคะ
ในส่วนของหนังสือที่คุณแม่ยื่นไปเป็นการยื่น
เพื่อขอให้มีการเพิ่มเติมข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนนะคะ
เมื่อวานนี้ทีมของอายการเนี่ยนะคะ
นั่งแถลงกันแล้วก็พยายามที่จะอธิบายในข้อกฎหมาย

ช่วงแรกเดี๋ยวให้ไปฟังว่าทำไมถึงมีความเห็นของทีมทำงานของอายการ
ที่ไม่เพิ่มข้อหาฆ่าโดยไตรตรองค่ะ
อธิบดีอัยการสำนักงานคดีอาญาคือท่านณัฐจักร ปัทมสิงห์ ณ อยุธยา
พิจารณาพยานหลักฐานและหนังสือร้องขอความเป็นธรรมแล้ว
เห็นว่า กรณียังไม่เป็นการฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน
เพราะเป็นการกระทำเป็นไปโดยปัจจุบันทันด่วน
ไตร่ตรอง ทบทวนแล้วจึงตกลงใจไปกระทำความผิด จึงงดแจ้งข้อหาเพิ่มเติม
ฐานร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน อืม เรียนต้องมาถามที่เมทัศน์ค่ะคือให้หลักฐานไปหมดแล้ว
ครับ ครับ ใช่ไหมคะ คือการประติดประต่อกันการการหน่วงของเวลา คือเราก็มั่นใจว่าเพราะอะไรเราถึงอยากให้เพิ่มข้อหาถูกไหม ไม่มีหลักฐานอะไรที่เมทัศน์ยังไม่ได้ให้ตำรวจใช่ไหมคะ ครับผม ไม่มีครับ ก็ให้ไปทุกอย่างที่มี
เข้าใจตรงกันว่าทุกอย่างคือการอธิบายเรื่องลำดับเรื่องการหน่วงของเวลาเนี่ย คือ เข้าใจตรงกันแล้วนะ ครับ ครับผม
ก็ตามพยานหลักฐานที่มีแล้วก็พยานบุคคล นะครับซึ่งเราก็เชื่อมั่นเหลือเกินนะครับว่าว่าทาง ศาลคณะผู้พิพากษา จะให้ความยุติธรรมกับเรากับครอบครัวของเรา ครับ อืมอืม ค่ะ

คุณธัญชนกค่ะคือหลังจากที่
อายการพิจารณาแบบนี้แล้วก็มีคำอธิบายทางข้อกฎหมายนะคะ

ในมุมของคนในครอบครัวที่รับทราบเรื่องราวเนี่ยนะคะ
คุณแม่คิดว่าอาจจะมีความเข้าใจไม่ตรงกันไหม
คือพี่มั่นใจเลยนะว่ากระบวนการศาลจะให้ความเป็นธรรมกับพี่
แต่ตรงนี้พี่ไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่
คือพี่ห่วงความปลอดภัยของลูกชาย

แล้วก็หลานสาวก็คือใบเฟิร์น

พี่ไม่เคยไว้ใจแล้วก็ไม่มั่นใจ

พอไปปีหรือสองปีลูกพี่ขับรถออกไป
ไปกินข้าวหรือจะไปอะไรกลางคืนเนี่ย
แล้วลูกพี่มีอุบัติเหตุโดยที่ไม่รู้ตัว
นี่ไม่ได้ห่วงเรื่องของคดีเลยนะคะเนี่ย

ไม่ได้ห่วงในเรื่องคดีคือห่วงความปลอดภัย

ตอบพอสารตัดสินแล้วถูกไหมคะ
ลูกชายกับหลานสาวและก็ทนายมาก
เราเคยคุยกันตลอดนะคะที่คุณเมธัศนมาหรือแม้กระทั่ง
ไม่ได้มาเจอกันในรายการเนี่ยนะคะทีมงานก็พยายามจะติดต่อตลอด
มีอะไรที่ผิดปกติที่คุณแม่เรา
ห่วงเราหรือเปล่าคะ อ่าณตอนนี้ยังครับตอนนี้ยัง
เพราะท่านท่านนหนึ่งรักษาราชการแทนผบ ชน.ท่านสานิต
ท่านสานิทก็รับประกัน รับประกันแล้วก็รับปากว่าอ่า
จะดูแลเรื่องความปลอดภัยให้เรานะครับเพราะท่านเองก็ได้รับปาก
ให้สองตัวแล้วก็ตู้แดง นะครับ ครับ อืม ค่ะ คุณแม่คุณแม่
คุ้มหน้าไม่ค่อยอยากพูดถึงเรื่องนี้เลยเหรอคะหรือยังไงดี
คุณแม่มีอะไรกังวลใจไหมตอนนี้เอาอย่างนี้ดีกว่า

คุณแม่กังวลใจอะไรตอนนี้ ก็ห่วงหลานนะคะ อ๋อห่วงเมทัศน์
ห่วงเมทัศน์ แต่ฟังจากเมทัศน์แล้วก็
คือในส่วนตัวแม่นะแม่เมย์นะ คือเรารู้ว่าลูกเราอะ อืม
เขาคิดว่าปลอดภัยแต่ในส่วนตัวของความรู้สึกของแม่
แม่เกรงใจลูกก็ไม่ปลอดภัย คือกลัว แต่คดีนี้ไม่เงียบนะ
คดีนี้ไม่เงียบนะคะคุณแม่ คุณแม่กังวลนะ คือทุกคนนะ
กังวลค่ะคือคือเราเป็นแม่นี่เป็นยายคือห่วงหลาน
เพราะเรามีหลานชายแค่คนเดียวแล้วก็เป็นหัวหน้ารักของครอบครัว
ฉะนั้นสมมุติถ้าเกิดเขาเป็นอะไรไปปุ๊บเนี่ยลองถามดีว่า

คุยกันในครอบครัวหรือเปล่าคือดิฉันคุยกับเมทัศน์กี่ทีกี่ทีเนี่ยนะคะ
ไม่ว่าจะในรายการนอกรายการก่อนเราเข้ารายการหลังรายการเราจบแล้ว
คือเมทัศน์ดูไม่ได้ห่วงประเด็นนี้เท่าไหร่นะ
คือเมย์เขาไม่ได้ห่วงตัวเองไงแต่อย่าลืมนะว่าพี่เป็นแม่นี่เป็นยาย

ใช่แล้วเมทัศน์ก็มีหน้าที่รับผิดชอบในครอบครัว
หนึ่งต้องดูแลแม่ตัวเอง ต้องดูแลยาย แล้วก็มีน้องๆอีกแล้วก็มีหลานๆอีกอืมอืม
ไม่ใช่เมทัศน์มารับผิดชอบแค่ร้านขนมปังแค่เดียว อีกหลายชีวิตที่เมทัศน์รับผิดชอบ
แต่เราไม่ได้ไปล่วงลึกเลยว่าเมทัศน์ต้องรับอะไรมั่ง
คือเป็นห่วงในความเป็นแม่นะ
เอางี้เอางี้เดี๋ยวขอพักแป๊บเดียวนะขอ ขอพักแป๊บเดียวนะ
เดี๋ยวกลับมาคุยกันนะคะเดี๋ยวให้ระบายนะว่าตอนนี้รู้สึกอะไรอยู่นะคะ
คุณผู้ชมเดี๋ยวเราขอพักสักครู่นะคะเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมา
เพราะว่าจริงแล้วถ้าถามว่ายังมีช่องทางอยู่ไหม
ที่เขาจะยังใช้เพื่อเรียกร้องความเป็นธรรม
ก็ยังมีอยู่แล้วก็อาจจะเกิดขึ้นพรุ่งนี้ด้วยนะคะสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมค่ะนักข่าวที่ตามข่าวนี้เนี่ยนะคะก็รายงานเหมือนกันนะคะ
ว่าการพิจารณาคดีนี้เนี่ยพิจารณาแบบละเอียดมาก
ละเอียดจริงไม่ได้หมายความว่าเอ๊ะพิจารณาคดีนี้ละเอียดแล้วคดีอื่นล่ะ
แต่ว่าเนื่องจากมันมีทั้งแรงบีบของกระแสนะคะมีความคล่องใจ
แล้วก็อยู่ในความสนใจมากเพราะฉะนั้นทางทีมคณะทำงานของอัยการ
พิจารณาด้วยความระมัดระวังแล้วก็พยายามที่จะมีคำอธิบายออกมาให้เยอะนะคะ
เมื่อวานนี้ที่มีการแถลงข่าวให้คุณผู้ชมกลับไปฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ว่าในข้อกฎหมายจะมีคำอธิบายและช่องทางหากว่าไม่เห็นด้วยเนี่ยนะคะ
ทางคนที่เป็นโจทย์เนี่ยยังมีช่องทางที่จะใช้เพื่อสู้ในกระบวนการยุติธรรมอยู่นะคะ
กับพนักงานอัยการ จะต้องยึดคำฟ้องของพนักงานอัยการเป็นหลักนะครับ เมื่อพนักงานอัยการเรายื่นฟ้องข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองร้อยแปดสิบแปด การขอเป็นโจทก์ร่วมก็ต้องยึดตาม สองร้อยแปดสิบแปด ไม่สามารถที่เอา สองแปดเก้า หรือฆ่าไตร่ตรองมารวมได้ เพราะข้อหาดังกล่าวนั้นยังไม่ผ่านกระบวนการสอบสวน
ถ้าไม่ผ่านการสอบสวนนะครับ พนักงานอัยการเราก็จะไม่มี มีมีอำนาจในการฟ้องในส่วนนั้นนะครับ
หมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา ยี่สิบแปด อยู่แล้ว

เป็นสิทธิ์ตามกฎหมายครับผม
ขอเรียนอย่างนี้สิ่งที่จะเรียนท่านสื่อมวลชนระหว่างฆ่ากับฆ่าไตรตรอง
ขออธิบายในแง่ข้อกฎหมาย
ส่วนข้อเท็จจริงคดีนี้จะไม่ขอก้าวล่วง
เพราะเป็นรายละเอียดทางคดีและยังเป็นความลับในทางการดำเนินคดี
จะไม่สามารถตอบส่วนนั้นได้นะครับ

การฆ่าโดยเจตนากับฆ่าโดยไตรตรองไว้ก่อนเนี่ย
สิ่งที่จะต่างกันเนี่ยจะต่างในสองประเด็นด้วยกัน
ประเด็นที่หนึ่งต่างในแง่ข้อเท็จจริงทางคดี
กับประเด็นที่สองต่างกันในแง่โทษตามที่กฎหมายกำหนด
ถ้าเป็นฆ่าโดยไตร่ตรองไว้ก่อน
ประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองร้อยแปดสิบเก้า กำหนดโทษไว้สถานเดียวคือให้ประหารชีวิต
แต่ถ้าเป็นฆ่าโดยเจตนาโทษจะกำหนดไว้หลายหลายหลายหลายสถานะ
แล้วแต่รูปแบบแล้วแต่ข้อได้จริงทางคดี
กฎหมายจะเขียนว่าให้มีโทษประหารชีวิต
หรือจำคุกตลอดชีวิต
หรือจำคุกตั้งแต่ สิบห้า ปีถึง ยี่สิบ ปี
เพราะฉะนั้นเนี่ยโทษที่กฎหมายวางไว้เนี่ยจะเปิดให้ศาลใช้ดุลพินิจ
ประกอบข้อเท็จจริงแต่ละคดีได้อย่างกว้าง
ถ้าเป็นสองแปดแปดฆ่าโดยเจตนา
แต่ถ้าฆ่าไตรตรองกฎหมายจะเขียนโทษไว้สถานเดียวคือให้ประหารชีวิต

ข้อเท็จจริงถ้าเป็นการไตร่ตรองเนี่ย
จะต้องเป็นการวางแผนเตรียมการที่จะไปกระทำความผิดอย่างชัดเจน
เช่น ยกตัวอย่างให้เห็นภาพง่ายๆกรณีที่จะ
จ้างวานไปฆ่าหรือมือปืนรับจ้างไปฆ่าคน
อย่างนี้จะต้องมีการเตรียมการวางแผนนะครับ
ภาษากฎหมายก็ต้องเรียกว่ามีความชั่ว
หรือมีความอมหิตค่อนข้างสูง

มีการฆ่ากันโดยการทะเลาะวิวาทหรือฉับพลันทันใดเนี่ย
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นข้อเท็จจริงในเรื่องการฆ่าโดยเจตนา
ในแง่ของพฤติการไม่มีใครปฏิเสธนะคะ
หรือว่าข้อเท็จจริงของคดีไม่มีใครปฏิเสธถึงความโหดเยี่ยมของคดีนะคะ
แต่ว่าวิธีการอธิบายด้วยข้อกฎหมายอาจจะเห็นต่างอยู่
โดยเฉพาะในส่วนของครอบครัวผู้เสียชีวิตนะ
ทีนี้ช่องที่เปิดไว้อยู่เนี่ย
ทั้งฟ้องเองหรือว่าเป็นโจทย์ร่วมตกลงคุณเมธัศน์คุยกับ

ก็ยึด ตาม พนักงานอายการ

ก็คือฆ่าโดยเจตนาแต่ไม่ลงไตรตรอง

ก็อย่างที่ผมเรียนคุณจอมขวัญไปก็คือ

ใช่ครับแล้วก็ระยะเวลาไม่เอื้ออำนวยแล้วครับ

คือเขายื่นทางนี้เขาใช้ช่องทางนี้
คุณธัญชนกกับคุณแม่โอเคไหม

คือในใจพี่สู้อยู่แล้ว
ไม่เคยถอยสักครั้งหนึ่ง อืม

นะคะเพราะกฎหมายเปิดให้ก็ใช้ช่องทางนี้เลยเนาะ

ทีนี้ตอนแรกที่เราชวนมาคุยกันเนี่ยนะคะ
ก็ว่าจะเน้นเรื่องของการสู้คดีต่อไป

ให้น้ำหนักเรื่องของ ความปลอดภัยของเมทัศน์

ทุกครั้งที่มาหาดิฉันไม่ไม่มีความคือไม่ใช่เขาประมาทนะ

คือความที่เราเป็นแม่แล้วเรามีลูกคนเดียว
ที่เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงก็คือเมทัศน์เราห่วงมากค่ะ
แต่ถามว่าเราสู้ไหมเราจะสู้ถึงที่สุด
แต่เราก็ห่วงความปลอดภัยของลูกเราด้วย
มันมีอะไรสะกิดใจคุณธัญชนกหรือเปล่า
เพราะเขาก็บอกว่าที่ผ่านมามันไม่ได้มีอะไรผิดปกตินะ
แต่ความรู้สึกของความที่เป็นแม่

คุณแม่ทองคำล่ะคะเมื่อกี้ให้พักนิดนึงเนาะ
มีอะไรที่ตอนนี้อัดอั้นอะไรพูดเลยก็ได้ค่ะ
ไม่ต้องสนใจเรื่องคำถามขดงคดีข่าวเขอแล้วค่ะ
ก็เป็นห่วงหลานนะคะความปลอดภัยของหลาน
ซึ่งเลี้ยงมาตั้งแต่เล็กๆ

ค่ะพอยี่สิบเก้าวันเราส่งมาให้ยายเลี้ยงเลยค่ะ

คะ แล้วก็นักเกียรติเนี่ยเป็นคนช่วยเลี้ยงแบก

เขาผูกพันกันมาก นักเกียรติเองก็ช่วยเลี้ยงตั้งแต่ยี่สิบเก้าวันเหมือนกัน
ถูกค่ะคือ ตั้งแต่ในผมยี่สิบเก้าวันในเกตก็ประมาณสิบขวบนิด
ห่างกันแค่แค่สิบปี คือเป็นน้าหลานที่ไม่ได้ห่างกันมาก
ไม่ได้ห่างกันเลยค่ะเขาก็อุ้มดูแลเจ๊เรียกเจ๊ตลอด
ดูแลหลานมันไม่ต้องห่วงผมดูแลอยู่แล้วแบ่งเปย์คือแบบดูแลเมย์มาตลอด
แต่เมทัศน์ก็ได้ดูแลนักเกียรติจนวินาทีสุดท้ายเหมือนกันนะแม้ว่ามันจะเร็วมากนะคะ
คุณแม่ทองคำ ตอนนี้คือห่วงเขาห่วงความปลอดภัย แต่ถามว่าเราสู้อยู่แล้วค่ะ
เราจะสู้ให้ถึงที่สุดแต่เราก็ยอมรับในการตัดสินของศาล
ถึงได้บอกไงว่าขอความเมตตาจากศาลให้ความเป็นธรรมกับครอบครัวเรา
คุณแม่มีห่วงอะไรอีกไหมเมทัศน์เขาดูแลตัวเองนะ
กังวลอะไรอยู่คะตอนนี้ระบายได้ค่ะระบายได้เลย
ถึงเขาดูแลได้ก็ต้องเป็นห่วง

ลูกยังไม่ห่วงเท่าหลานเลย

ลูกของนักเกียรติเขาได้รู้ข่าวเขาได้ตามบ้างไหมคะ?
เขาก็ดูเขาก็ดูอยู่ว่าเป็นยังไง
คนโตส่วนคนเล็กก็ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไร

เก็บคลิปที่ โดนนักที่พ่อตัวเองโดนโดนผ้า โดนทั้งหมดแปด
ผ่าหัวกระโหลกแล้วก็โดนฟันที่คอคือเด็กเก็บคลิปไว้หมดเลย
ไม่ได้ลบคลิปแล้วเราก็ไม่อยากให้

แต่เท่าที่ดูแล้วเนี่ยนะคะต่อให้จะไม่ได้เพิ่มข้อหา
อย่างที่ครอบครัวต้องการจะเพิ่มนะคะแต่ว่าถ้าความหนักของ
ของข้อเท็จจริงมาไปถึงเนี่ยมันก็ไม่ต่างกันเนอะคุณแม่

ก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่ ศาลก็สามารถลงได้ประหารก็ได้อืมค่ะ อ่า
ตลอดชีวิตก็ได้หรือ สิบห้าถึงยี่สิบ ปีก็ได้
อยู่ที่ อุกชะกันไหม
ถ้าเราเราไม่ก้าวล่วงศาลนะคะแต่ดูจากพยานหลักฐานที่มี
ซึ่งมีเยอะมากเนี่ยนะคะแล้วก็มีกระแสสังคมคอยช่วยกันตรวจสอบด้วยเนี่ยนะคะ ครับผม
คือคุณธัญชนกก็ อาจจะกังวลได้น้อยลงหน่อยไหมคะ
คดีพอตัดสินแล้วก็ ไม่น่าจะผิดแผกไปจากที่เราคิดมากนักน่ะ
ดูยังกังวลอยู่ดิฉันก็ไม่กล้าชวนคุยเลยนะเนี่ย
ไม่กล้าถามอะไรให้กระทบใจนะนะคะ
วางแผนไว้ไหมว่าสารตัดสินออกมายังไง
เราต้องเตรียมรับแบบไหนสารออกมาแบบนี้
คือกี่แบบกี่แบบต้องถึงกับเตรียมตัวไว้ในบ้านเลยไหมคะ
พี่เตรียมไว้แล้วว่าให้ลูกทำอะไร
เตรียม คือทำอะไร คือคือใจเตรียมไปแล้วว่า ว่าเราจะทำไงต่อไป

คือถ้าสารตัดสินยังไงก็แล้วแต่
เขาจะติดคุกกี่ปีก็แล้วก็แล้วแต่พี่ก็ไม่อยากให้ลูกอยู่ตรงนั้น

ยังครับ ไม่ได้คุยนี่ไม่ได้คุยแต่แต่แต่แม่แต่นี่ความรู้สึกของแม่ว่าไม่อยากให้ลูกอยู่ตรงนั้น รู้สึกของแม่

คือจริงตั้งแต่วินาทีแรกก็ไม่อยากให้อยู่แล้วไม่อยากให้ทำนมปังแล้ว
แต่อยู่ตรงนั้นเขาก็ทำมาหากินได้นะมีคนไปมาหา
อันนี้แม่เข้าใจค่ะคือพี่เข้าใจแต่พี่ยังไงพี่ก็ยังห่วงลูกอยู่
ให้คุณแม่เป็นคนพูดปิดท้ายดีกว่า ว่าตอนเนี้ย
เราวางแผนชีวิตกันไว้ยังไงครอบครัวเราทั้งหมด
คือไม่ทราบแหละว่าสารท่านจะตัดสินพิพากษาแบบไหน
แต่เอาตัวคุณแม่เลย

วางวางแผนครอบครัวไว้ยังไงหลังจากนี้คะ
ก็ตัดสินใจแบบลูกแหละ ไม่อยากให้หลานทำขนมปัง
เพราะว่ามันเหนื่อย และอีกอย่างหนึ่งลูกจ้างก็ไม่ค่อยมีขาดหัวเรี่ยวหัวแรงไป เพราะนัก

ขออภัยวันนี้ที่ชวนมาคุยแล้วก็เลยทำให้มันความรู้สึกมันกลับมา
คือเราก็อยากจะพูดมานานแล้ว

เดี๋ยวเราตามคดีนี้กันต่อนะคะว่าขั้นตอนแต่ละขั้นตอนเป็นแบบไหน
แต่ที่แน่พรุ่งนี้เมธาต้องไปใช้สิทธิ์ของตัวเอง
ช่องทางกฎหมายที่เปิดไว้เป็นโจทย์ร่วม
โจทก์ร่วมแล้วก็ยื่นคัดค้านการประกันตัวต่อผู้ต้องหาทั้งเจ็ด

วันนี้หมดเวลาของรายการขอบคุณจริงนะคะ

เราตามคดีนี้กันต่อนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เรากลับ
มาเวลาเดิมวันนี้สวัสดีค่ะ